ส่วนช่วงนี้มาดูประเด็นเรื่องเกี่ยวกับอัธยากรรมกันบ้างนะคะ
เกิดเหตุที่เป็นนายแพทย์โรงพยาบาลเอกชนท่านหนึ่งคือหายไปจากบ้าน
แล้วพอไปตรวจที่บ้านดูเจอเป็นจดหมาย
เหมือนเป็นจดหมายข้อความลักษณะสั่งเสียค่ะ
หลังจากนั้นตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์ดูไปพบว่า
รถมอเตอร์ไซค์กับโทรศัพท์มือถือนั่นน่ะอยู่ริมแม่น้ำน่าน
ตอนนี้ญาติก็เลยหวั่นใจนะคะว่าทางด้านนายแพทย์ท่านนี้จะกระโดดน้ำเพื่อฆ่าตัวตาย
แล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ตำรวจพร้อมด้วยกู้ภัยแล้วก็นักประดาน้ำเนี่ย
ก็เข้าไปตรวจสอบรวมถึงค้นหาร่างของนายแพทย์
พัทธิศักดิ์ช้างภัยศาลกุลอายุสามสิบหกปี
ซึ่งเป็นแพทย์โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดพิจิตรนะคะ
เพราะว่าญาติแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าคาดว่านายแพทย์ท่านนี้น่าจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำน่านที่หมู่สามตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก

แล้วก็ตอนที่ญาติไปตรวจสอบที่บ้านพัก
จดหมายเขียนข้อความเชิงสั่งเสีย
แล้วญาติเนี่ยก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภพิษณุโลก
หลังจากนั้นก็ตามสัญญาณโทรศัพท์ค่ะ
ไปพบว่าสัญญาณโทรศัพท์ของนายแพทย์เนี่ย

ก็มีรถมอเตอร์ไซค์จอดทิ้งไว้บริเวณสะพาน

มีหมวกกันน็อกห้อยพร้อมกับโทรศัพท์มือถืออยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
ทีนี้ก็มีการสอบถามเจ้าหน้าที่ซ่อมสะพานที่อยู่แถวนั้นเนี่ยนะคะ

บอกว่าวันนั้นไปตกปลาช่วงประมาณสี่ทุ่มของคืนวันอังคารที่ผ่านมา
ทีนี้เขาก็ส่องไฟเพื่อที่จะดูเบ็ดนะคะ
เพราะว่าตอนนั้นเหมือนกับมีอะไรสักอย่างมาชนเบ็ด

ในน้ำเนี่ยก็เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งกำลังลอยคอว่ายน้ำอยู่
แล้วท่าทางผู้ชายก็ไม่ได้ขอความช่วยเหลือเหมือนจะจมน้ำอะไรเลย
พอส่องไฟไปเห็นผู้ชายคนนั้นเขาก็ลอยคอไปกับสายน้ำ
หลุดโค้งน้ำไปอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตร
หลังจากนั้นพยานไม่ได้เอกใจอะไรเลยนะคะ
แล้วสักแป๊บนึงได้ยินเหมือนสุนัขเห่าอะค่ะ
เห่าเสียงดังเลยก็เลยคิดว่าผู้ชายคนที่เราเห็นอยู่ในน้ำน่ะ
คงจะขึ้นฝั่งไปแล้วแล้วหมาก็เห่า
ยังคิดอยู่เลยตอนนั้นว่าอาจจะเป็นขโมย
ที่ไปขโมยของชาวบ้านไปลักของชาวบ้าน
แล้วก็หนีมาลอยคอหนีมาในน้ำนะคะ
ทีนี้หัวหน้าชุดนักประดาน้ำรวมถึงกู้ภัยบุรพา
ก็บอกว่าจากการรับฟังข้อมูลของทางญาติญาติ
แล้วก็ผู้เห็นเหตุการณ์แล้วยังสรุปไม่ได้นะคะ

จมน้ำบริเวณจุดไหนจมน้ำจริงหรือเปล่า
เพราะว่าเมื่อวานนี้มันเป็นช่วงกลางคืนแล้ว

ทำให้การค้นหาเมื่อวานนี้ก็ค่อนข้างจะมีอุปสรรค

แล้วเดี๋ยวเช้าวันนี้จะมีการนำเรือท้องแบน

ถ้าเกิดผู้สูญหายเนี่ยจมน้ำจริงอย่างที่ญาติคาดการณ์เนี่ย
เชื่อว่าวันนี้ก็น่าจะเห็นเป็นร่างลอยน้ำมานะคะ
เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ต่อนะคะ